ขณะที่ผู้ใช้บริการรายหนึ่งนำไปชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะครับ
แต่ว่าไม่เท่านั้นครับล่าสุดการบินไทยสาย
การบินแห่งชาติของเรามีการออกประกาศออกมาคุณผู้ชมบอกว่า
ห้ามผู้โดยสารเปิดใช้โทรศัพท์รุ่นนี้บนเครื่องบินเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยครับ
บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเปิดเผยว่า
ไม่เปิดใช้งานหรือว่าชาร์จระหว่างเดินทางอยู่บนเครื่องบินนะครับ
และไม่เก็บสมาร์ทโฟนไว้ในสัมภาระที่โหลดใต้ท้องเครื่องบินด้วย
เพื่อความปลอดภัยของผู้โดยสารและก็การเดินทางครับ
หลังจากที่มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนรุ่นนี้โพสต์ในสังคมออนไลน์รวม เจ็ด เหตุการณ์
โดยทั้งหมดอ้างว่าขณะชาร์จแบตเตอรี่อยู่ได้เกิดระเบิดขึ้น
ประมาณ สองล้านห้าแสนเครื่อง หลังจากวางจำหน่ายในช่วงวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ทางด้านนายจุฬาสุขมานพอธิบดีกรมท่าอากาศยานปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
หรือว่ากพทกล่าวว่าไทยเองยังเห็นเอกสารประกาศของสำนักงานบริหารการบินแห่งชาติ
ไทยเองก็จึงยังไม่มีการออกประกาศเตือนเช่นกันนะครับเพราะว่ายังไม่เห็นเอกสารอย่างชัดเจน

จะออกประกาศทุกสายการบินทั่วโลกจึงจะต้องปฏิบัติตามนะครับ
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ใช้บริการก็หวั่นนะครับ
แล้วก็มีการเรียกคืนไปรวมทั้งผู้ที่โดยสารกับเครื่องบินด้วย
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ทำให้ค่ายคู่แข่งของโทรศัพท์รุ่นนี้
เปิดตัวโทรศัพท์ทันทีรุ่นใหม่ก็เป็นการตอบโต้กันไปมานะครับ